คุณผู้ชมครับมีเรื่องของคุณแม่คนหนึ่งนะครับ
ที่เขาได้โพสต์ขอความเป็นธรรม
เกี่ยวกับลูกชายวัยสิบสองปีนะฮะ
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียน
แล้วก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านดินแดง
แม่บอกว่าเป็นโรงเรียนกีฬานะครับ
ทีนี้พอกลับบ้านมาหรือว่าไปเจอลูกแต่ละทีเนี่ย
โอ้โหร่องรอยฟกช้ำดำเขียวเยอะแยะไปหมด

ใช่แม่บอกว่าให้ลูกถอดกางเกงให้ดูหน่อยซิ
ลูกก็บอกไม่เอาไม่ถอดไม่เอาไม่อยากบอกแม่
แต่พอถอดดูปุ๊บคือเขียวเลยแบบเป็นรอยโดนทำร้ายอะ
แล้วไม่รู้ว่าใครทำเพราะดูเหมือนว่าลูกนี่ก็กลัว

ทำซึ่งแม่ก็เชื่อว่าก็นั่นแหละก็เพื่อนหรือว่ารุ่นพี่ที่อยู่โรงเรียนด้วยกันนั่นแหละ ร้องขอความเป็นธรรมไปยังผอโรงเรียน ไม่คืบหน้า

คุณแม่ที่เราสอบถามความจริงไปด้วยเนี่ยนะ
เขาก็ให้คลิปเสียงหลักฐานที่ลูกได้คุยกับครูมา

คนอะไรไปโดนที่ไหนมา ที่ในกีฬาครับ ที่โรงเรียนกีฬาโดนในห้องนอนหรือว่าโดนที่ไหน ใครเป็นคนทำรู้ปะ ในห้องนอนครับ ไม่รู้อะครับ เอาความจริงครับอย่าโกหก ถ้ารู้ที่หลังจะเก็บ ไม่จริง
หนักกว่านี้นะใครเป็นคนทำบอกมาเร็ว จำหน้าไม่ได้อะ

กีฬาอะไรเป็นคนทำครับว่ายน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้อะค่ะแต่เขาเดินเข้ามาครับ

ผมไม่รู้เหมือนกันครับกีฬาว่ายน้ำหรือเปล่า
อ้าวแล้วเราโดนที่ห้องห้องนอนตัวเองอะ

ไม่มีนักกีฬาไหนจะเข้ามาครับ

คือแม่เขาก็ให้หลักฐานคลิปเสียงมากับทีมข่าวของเรานะ

เหมือนกับว่าครูสอนว่ายน้ำก็พยายามจะถามลูกชายว่า
ใครทำบอกมาที่แม่เขามาร้องเรียนเนี่ยจะได้ไปจัดการให้
แต่เหมือนกับก็ถามแก้มขู่ยังไง

ก็เป็นลักษณะเหมือนต้องเป็นโรงเรียนประจำใช่ไหม

ก็เลยไม่ได้ความว่าตกลงลูกถูกใครทำร้ายมา
ให้ทางโรงเรียนช่วยตามให้ก็ยังไม่ได้ความนะครับ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเนี่ย
พาเข้าไปเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะ
ว่าได้รับทุนนักกีฬาว่ายน้ำแต่ต้องไปอยู่ประจำนะฮะ

แต่ทีนี้แม่บอกว่าเคยไปดูการเรียนการสอน
ก็มองว่ามันยังมีปัญหาบางเรื่องบางราวบางสิ่งบางอย่าง
ก็เลยไปคุยกับผู้มนวยการโรงเรียนแล้วก็ครูสอนว่ายน้ำ
แต่มันก็เหมือนกับว่าไปคุยแล้วเนี่ย
ทางโรงเรียนกับครูสอนว่ายน้ำบอกว่า
คือเดี๋ยวจะจัดการให้อะไรให้แต่ตัวเธอเองก็รู้สึกว่าเหมือนกับมันมีอะไรแปลก
มันอาจจะตามมาซึ่งเธอและลูกเหมือนกับเขาอาจจะไม่พอใจที่เราไปบอกไปติไปติงอะไรอย่างนี้
อันนี้คำอ้างของคุณแม่นะแต่แล้วเมื่อ ถึงวันที่ตอนนั้นไปบอกกับทาง
ผอโรงเรียนกับครูสอนว่ายน้ำไปแล้วนะครับแล้วก็บอกด้วยนะว่าอย่าให้ใครรู้นะว่า
แม่เนี่ยเป็นตัวแทนเข้ามาคุยให้เพราะอาจทำให้ลูกเธอเนี่ยได้รับอันตรายจากคนที่ไม่ชอบก็ได้
ทางโรงเรียนก็รับปากแต่พอไปรับลูกชายกลับบ้านกลับพบว่ามีคนทำร้ายร่างกายด้วยการหยิกที่แขนจนเป็นแผล
แล้วก็เตะผ่าหมากจนลูกอันทะเนี่ยเขียวช้ำลูกชายบอกว่าคนที่ทำร้ายเป็นคนเดียวกันหมดเลยที่ทำแต่ละครั้งเนี่ย
แต่ที่ทนอยู่เพราะยังอยากเรียนอยู่ที่นี่ ตอนแรกก็ไม่กล้าบอกทางโรงเรียนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายกลัวลูกจะไม่ปลอดภัย
แต่ก็พาลูกไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอดินแดง กระทั่ง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปรับลูกชายกลับบ้าน ลูกชายถอดเสื้อจะอาบน้ำเห็นรอยช้ำที่หัวไหล่ทั้งสองข้างอีกถามลูกอีก เอานิ้วจิ้มดูลูกนี่ร้องเลยบอกเจ็บแล้วก็บอกว่าถูกรุ่นพี่ที่โรงเรียนทำร้ายร่างกาย
แต่ก็ยังไม่ยอมบอกว่าใคร และมีสาเหตุมาจากอะไรเชื่อว่าที่ลูกไม่บอกเพราะคงถูกข่มขู่เอาไว้ ลูกบอกว่าไม่อยากกลับไปเรียนที่โรงเรียนแล้วสอบถามไปยังอาจารย์สอนว่ายน้ำที่โรงเรียนคนละคนกับคนในเสียงในคลิปนะฮะ อาจารย์ก็บอกว่า แม่ลงโทษลูกเองหรือเปล่าเพราะตอนเรียนว่ายน้ำไม่เห็นมีร่องรอยฟกช้ำอะไรเลยพอเด็กกลับไปบ้านเนี่ยมันถึงมี นี่ บอกอย่างนี้เลยนะครับก็เลยพาลูกชาย อ้าว
ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเพิ่มเติมตอนนี้รอผลการตรวจร่างกายจากแพทย์เพื่อจะใช้ดำเนินคดี
เป็นไร ลูกจะอาบน้ำถอดเสื้อปั๊บ เขียวทั้งสองข้างเห็นชัดมาก เราเอามือจิ้ม
เขาถีบหนูแล้วหนูก็ล้มไปฟาดโดนเตียง
เดียวมันก็ต้องข้างเดียวสิลูกทำไมมันสองข้างพอหนูลุกขึ้นมาหนูยังไม่ทันตั้งตัวพี่

ล้มลงไปกระแทกอีกแล้วพี่เขาพูดอะไรไหมลูกไม่เพราะ
เขาทำแล้วเขาก็เดินไปเลยหนูก็เจ็บอยู่ตรงนั้นหนูบอกได้ไหมว่าใครทำพี่เขาทำพี่เขาทำเราก็โอเคงั้นงั้นงั้นไม่เป็นไร
อยู่ไปอยู่ไปจนจนใกล้ค่ำลูกต้องการเรียนเจ็บรอบแรก
ลูกก็ขอกลับไปเรียนค่ำมาลูกเดินมาหาแม่แม่ หนูขอไม่ไปนอนที่โรงเรียนแล้วได้ไหม
จากเด็กที่เคยเล่นเคยเคยอย่างนี้เขาก็ไม่ค่อยเล่น
ถึงกับซึมไหมก็ไม่ถึงกับซึมแต่ก็ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อย ไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเดิม ค่ะ
แผลตรงแขนตรงนู่นตรงนี้เขาเนี่ยสักสองอาทิตย์น่าจะหาย แต่แผลในใจเขาเนี่ย
ตอนนี้คุณแม่มองถึงขนาดว่าจะพาน้องไปพบจิตแพทย์
คุณแม่ไม่อยากปล่อยทิ้งไปเรื่อยโดยการคาดเดาเอาเองว่าลูกคงไม่เป็นไรหรอก
เป็นเด็กผู้ชายลูกเข้มแข็งลูกคงไม่มีอะไรหรอกคุณแม่กลัวมันฝังลงไปเรื่อย
กลัวลูกไปแสดงออก ฉันเคยโดนทำร้าย ฉันก็ต้องทำคนอื่นได้สิ
คุณแม่บอกว่าตกลงเนี่ยก็ลูกไม่อยากเรียนที่นี่แล้วเดี๋ยวให้เรียนจนจบเทอมก่อน
แล้วค่อยย้ายโรงเรียนแต่ว่าตอนนี้คือไม่ต้องเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้ว
จะได้ไม่ต้องมาอยู่ประจำก็เรียนวิชาอื่นไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่ากทมด้วยเพราะว่าเป็นโรงเรียนสังกัดกทมนะฮะ
เราก็ตามให้นะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอ้าวเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะ ค่ะ
จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปถามกับท่านผอโรงเรียนนะครับ
ก็ปรากฏว่าท่านผู้มนวยการโรงเรียนแห่งนี้นะครับบอกว่าทราบเรื่องนี้แล้วนะครับ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้วว่าใครเป็นคนทำร้ายเด็กนะครับ
เด็กชายวัยสิบสองปีคนนี้ เบื้องต้นทราบว่าคนที่ถูกอ่า
ตอนที่ถูกทำร้ายเนี่ยตอนนั้นอยู่ในห้องนอนของนักเรียนกีฬาว่ายน้ำ
ห้องดังกล่าวมีนักเรียนกีฬาว่ายน้ำพักกันอยู่ทั้งหมดสิบหกคนก็มีตั้งแต่ปห้าถึงมหก
มนวยการโรงเรียนบอกว่าปกติน้องที่ถูกทำร้ายเป็นคนร่าเริงกล้าแสดงออก
มนุษย์สัมพันธ์ดีแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบจริงว่าใครทำร้าย
เพราะว่าน้องไม่ยอมบอกว่าใคร แต่คณะกรรมการจะต้องตรวจสอบให้ได้ว่าช่วงเกิดเหตุ
ที่น้องอยู่ในห้องเนี่ยมีใครอยู่บ้างเดี๋ยวจะสอบถามจากเพื่อนด้วยนะครับ
ถ้าพบว่าใครเป็นคนก่อเหตุยืนยันว่าต้องถูกลงโทษแน่นอนนะครับ
ทางวินัยนี่คือตัดคะแนนนะตักเตือนด้วยวาจาทำทันบนและจะให้ออกจากการเรียนด้วยนะครับ
ถ้าแบบคือทำแบบหนักจริงแบบว่าอยู่ดีไปทำเขาโดยไม่มีเหตุผลหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย
คือน้องเขาไม่กล้าบอกนะขณะกับคุณแม่ก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นใครทำ
แม่บอกถามตลอดน้องไม่กล้าบอกเลย แต่จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ถ้าเป็นเด็กด้วยกันเองนะจริงนะแบบนี้นะมันไปทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แล้วแผลคุณแม่บอกหูบางแผลนี่คือเนื้อหลุดออกมาเลยอะอืม
คือโรงเรียนเนี่ยเขาก็ทางวินัยทางตัดคะแนนทางไล่ออกอะไรก็ว่าไปอะแต่น้องที่ไปทำเขาเนี่ย
ถ้าแม่เขาแจ้งความแบบนี้เป็นคดีอาญาเนี่ยมันจะซวย นะคะ